ดูเหตุการณ์ที่จังหวัดอ่างทองค่ะมีคนขับแท็กซี่สีส้มนะคะ
เขาก็ขับรถบนถนนแบบขับแบบหวาดเสียวอะครับมีคุณครูสอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนอนุบาล
คุณครูผู้หญิงนะเขาขี่รถจักรยานยนต์เขาบอกว่าเห็นแล้วล่ะว่าแท็กซี่สีส้มคันนี้ขับแบบหวาดเสียวมาก
เขาก็พยายามมองอยู่สักพักคนขับแท็กซี่คันนี้จอดรถแล้วเหมือนจะลงมาต่อว่าเธอ
เธอก็กลัวตกใจทิ้งรถจักรยานยนต์แล้วก็วิ่งหนีพลเมืองดีเข้ามาช่วยสุดท้ายพลเมืองดีถูกทำร้ายร่างกาย
เนี่ยค่ะก็ควบคุมตัวคนขับรถแท็กซี่คันสีส้มคันนี้ได้แล้วพอไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะ
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคุณภาคภูมิเนี่ย ห้าสิบค่ะ สองร้อยแปดค่ะ ปกติต้องเท่าไหร่ไม่เกินห้าสิบ นี่ไปสองร้อยแปด
ตำรวจสายตรวจสภ.เมืองอ่างทองควบคุมตัวนายพิชาชาญเชี่ยวอายุสามสิบแปดปี
เป็นชาวจังหวัดปฐุมธานีนะคะขับรถแท็กซี่สีส้มคันนี้แหละค่ะ
ที่บริเวณตลาดนัดคลองถมใกล้แยกไฟแดงเรือนจำอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
พลเมืองดีแจ้งเลยนะคะว่าคนขับรถแท็กซี่คันนี้เนี่ยดูแล้วเหมือนเมาแน่
ขับรถหวาดเสียวแล้วก็เหมือนกับหาเรื่องทะเลาะวิวาสกับคนที่เขาร่วมทางอยู่
โดยเฉพาะคนขี่รถจักรยานยนต์จนมีพลเมืองดีมาช่วยก็โดนต่อยจนได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะ
ซึ่งจริงแล้วในรถแท็กซี่คันนี้ภรรยากับลูกสาววัยสองขวบของนายพิชาก็นั่งมาด้วยนะ
ภรรยากับลูกสาวนั่งมาด้วยยังแบบขับรถหวาดเสียวแล้วจอดรถไปไล่ทำร้ายเขาเนี่ยค่ะ
นางสาวสุพัฒนากิจสมศาสตร์อายุสามสิบสามปีครูโรงเรียนอนุบาลเขาก็เล่าให้ฟังนะคะ
ว่าเขากำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปสอนหนังสือ ระหว่างทางก็สังเกตเห็นว่ารถแท็กซี่คันสีส้มคันนี้ขับหวาดเสียวมาก
แล้วก็มีคนใช้รถใช้ถนนอยู่เยอะเลยพอมาถึงจุดเกิดเหตุคนขับรถแท็กซี่คันนี้จอดแล้วเดินตรงมาหาเธอ
เธอก็กลัวนะคะ จอดรถจักรยานยนต์ทิ้งเลยแล้ววิ่งหนีพลเมืองดีมาช่วยพลเมืองดีกลับถูกชกอะค่ะ
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เหมือนกับคนขับรถแท็กซี่คันนี้พยายามจะหาเรื่องทะเลาะกับชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์หลายคนเลยอะค่ะ
ก็เมาขับรถหวาดเสียวแล้วยังจะอาละวาดด้วยนะคะตำรวจก็ต้องคุมตัวไปสงบสติอารมณ์แล้วก็สอบปากคำที่โรงพักตอนแรก
ซี่คันสีส้มคันนี้ยืนยันว่าไม่ได้เมาไม่ได้ดื่มเหล้า
ที่รีบเนี่ยจะรีบไปบวชหน้าไฟให้กับปู่ที่เสียชีวิต
ไม่ได้ไปทะเลาะกับใครตามที่ถูกกล่าวหาเลย
แล้วก็บอกว่าเนี่ยปู่กับพ่อเนี่ยเคยเป็นตำรวจด้วยนะ

ผมไม่ได้ทำอะไรผมปู่ผมเนี่ยเป็นตำรวจผมเสียผมจะบวช
ผมจะไปบวชตอนเช้า แค่นั้นเองผมได้ไปบวช

ที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เมาเขาไม่ได้ดื่ม
ฟังเสียงนี่ แม่ โอ้โห
ผมจะไปบวชนี่ไงเนี่ยโกนหัวแล้วนี่ไง
เขาไม่เกี่ยวแล้วโกนหงโกนหัวโกนคิ้วอะไรเนี่ย

ที่เมามาขนาดนี้เนี่ย ใช่ไงคุณผู้ชม
พอตำรวจเขาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย
สูงถึงสองร้อยแปดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์น่ะ
สุดท้ายก็เลยต้องรับสารภาพ
ก่อนเกิดเหตุเขาอ้างว่าเขาขับรถพาภรรยากับลูกสาว
วัยสองขวบไปงานชาปนกิจศพปู่ที่อำเภอโพทอง
แล้วก็เตรียมจะบวชหน้าไฟเช้าวันนี้
แต่ว่าระหว่างทางรถคันหน้าขับช้าก็เลยโมโห
แค่เขาขับช้าก็ไปโมโหเขา
ตลอดเวลาที่อยู่ในโรงพักนายพิชา
ไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะคุณผู้ชม
แล้วก็อ้างตลอดว่าเนี่ยเป็นตำรวจนะ

พ่อเคยเป็นตำรวจด้วยแล้วก็อ้างว่าตัวเองเคยเป็นตำรวจด้วย
เคยเป็นตำรวจนครบานรุ่นเจ็ดสิบห้าแต่ลาออกมานานแล้ว
ผมทำอะไรน้องเขา ไม่รู้เห็นน้องเขาว่าเขาจะไปทำร้ายเขา
อยู่ในรถทั้งคู่พี่ลองมาถามเพื่อไปเตรียมงานตอนเช้า
แล้วเขาวิ่งหกสิบวิ่งขวาถูกปะล่ะ

เฮ้ย ไม่รีบว่ะ วิ่งหกสิบก็พอ ฝึก
ไม่รู้ป่านี้จะส่างหรือยัง
นี่ความจริงถือว่าโชคดีนะที่เจอรถวิ่งช้าแล้วพี่ก็ไม่พอใจ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเมาขนาดนี้จะขับไปถึงไหนต่อไหนจะไปเกิดอะไรขึ้นนะ
แล้วจะอ้างทำไมการเป็นตำรวจเนี่ย
แล้วความจริงเป็นโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยนะเป็นคนขับรถสาธารณะเนี่ย

ซึ่งคนขับรถสาธารณะเนี่ย เขาแอลกอฮอลนี่ต้องเป็นศูนย์ด้วยซ้ำนะ
ไม่ใช่ไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ต้องเป็นศูนย์ต้องมีไม่ได้เลย
ยิ่งกว่านั้นนะเนี่ยนายพิชาคนนี้
ใบอนุญาตขับขี่รถยนต์สาธารณะก็หมดอายุนะหมดอายุไปแล้วด้วย
พนักงานสอบสวนสพเมืองอ่างทองก็เลยแจ้งข้อหานะคะ
เมาแล้วขับใบขับขี่รถยนต์สาธารณะก็หมดอายุก็แจ้งไปอีกข้อหาหนึ่ง
แล้วก็ถ้ามีผู้เสียหายเข้าแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมก็แจ้งได้นะคะ